ใช่ค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมไปดูต่อกันที่เรื่องอื่นกันบ้างนะคะ
สำหรับเรื่องหัวใจของอเล็กธีรเดชที่หลายคนบอกว่า
ต้องส่งกำลังใจให้เยอะหน่อยแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าออกมาบอกกับปากตัวเองเลยนะคะว่า
ความสัมพันธ์รักสามปีกับเต้ยจรินพรกันไปแล้วค่ะ
หลายคนบอกว่าเฮ้ยมันยังหวานกันอยู่เลยตั้งแต่ช่วงต้นปีนะคะ
ตอนนี้ออกมายอมรับตรงว่าลดความสัมพันธ์
กับแฟนสาวเต้ยจรินพรไปแล้วนะคะ
ซึ่งทั้งคู่ทิ้งระยะห่างกันมาสักพักค่ะ
ฝ่ายชายบอกว่าต่างฝ่ายก็ต่างเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่ว่าในโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีที่ยังสามารถเป็นเพื่อนกันได้
ซัพพอร์ตซึ่งกันและกันอยู่เสมอค่ะ

ไม่ได้มีปัญหากันไม่ได้มีใครทำอะไรผิด เลยแม้แต่นิดเดียว
แต่ว่ามันเกิดจากการที่เราเราก็คบกันมานานนะ

มันยังต้องมีเรื่องให้จูนอีกเยอะต้องมีอะไรให้ทำความเข้าใจกันอีกเยอะอะไรอย่างนี้ครับ
คือมันเป็นคนที่รักกันจริงที่ปรารถนาดีต่อกัน
คุยกันจริงว่า มัน เราควรจะเดินทางกัน
เราไม่รู้หรอกว่าอาจจะมีทางที่ดีกว่านี้ก็ได้
เราสองคนได้โตขึ้นเราได้มีเวลาดีร่วมกัน
เราได้มีประสบการณ์ดีๆร่วมกันได้เรียนรู้ได้ศึกษากัน
เราเองก็ได้โตขึ้นเพราะเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแบบโตขึ้นมา
ก็ถือว่าลดระดับความสัมพันธ์แล้วก็จบกันด้วยดีเป็นเพื่อนกันต่อได้นั่นเองนะคะ
ส่วนข่าวเมาส์ที่เล่ากันว่าสาเหตุที่อาเล็กเนี่ยเลิกกับเต้ยเพราะว่าอะไร
ว่าเต้ยมีหนุ่มคนใหม่เป็นไฮโซมาดามใจค่ะ
ตามที่หลายคนตั้งข้อสันนิษฐานว่าแหมแก๊งเฟอร์บี้เนี่ย
ทั้งมิ้นท์ชาลิดามิวนิษฐาแมทพีรณีแต้วนัทพรก็ต้องมีแต่แฟนรวยกันทั้งนั้น
ประเภทไฮโซหนุ่มอเล็กจะว่ายังไงบ้างไปฟังกันค่ะ
เล็กเชื่อว่าคนที่รู้จักเต้ยดี จะรู้เล็กเองก็จะรู้เล็กจะมั่นใจว่า
เต้ยไม่ใช่คนที่เอาเกณฑ์ตรงนี้ เกณฑ์ที่เป็นปัจจัยภายนอก มาเป็นตัวตัดสิน
ว่าเขาจะเอาใครเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นจะเป็นเพื่อนจะเป็นแฟนจะเป็นคนรัก
คือเขาไม่ได้เอาเกณฑ์เหล่านี้มาตัดสินอย่างแน่นอน
อดีตคนเคยรักอย่างอเล็กก็ยืนยันแล้วนะคะว่าในเรื่องของเกณฑ์การตัดสินที่เต้ยจะคบใครเนี่ย
เขาไม่ได้เอาเรื่องของฐานะเงินทองมาเป็นตัววัดแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับคู่นี้กันต่อไปนะคะ